คือหลายคนตั้งใจดูข่าวนี้มาก
ก็ติดตามกันมาสามวันที่ผ่านมาคุณผู้ชม
หลังจากที่เราได้ยินข่าวว่ามีน้องยีลาฟสองตัวค่ะ
ที่หนีออกจากกรงตอนที่ขณะขนย้ายตัวเอง

น้องเขาหลุดออกมาจากกรงแล้วก็วิ่งหนีลงมากลางถนนสองตัวด้วยกัน
ตัวแรกถูกยิงยาสลบไปแล้วก็จับไปได้เรียบร้อยแล้ว
ส่วนอีกหนึ่งตัวก็ถูกยิงยาสลบไปนะคะ
แต่เจ้าหน้าที่ทำการเร่งค้นหาปรูพรมค้นหากันหลายต่อหลายวัน
ล่าสุดพบน้องแล้วนะคะแต่ว่าต้องเสียใจจริง
เพราะว่าเป็นข่าวน่าเศร้าเนาะน้องตายแล้วค่ะ

อืมต้องบอกว่าเป็นข่าวที่ค่อนข้างจะสะเทือนใจคนไทยเนาะ
ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้คิดว่าน้องยีราฟเป็นสัตว์ที่มาจากเมืองไทย
แต่คนไทยได้ดูข่าวนี้แล้วมันเศร้ามันสะเทือนใจมากนะคะ
ก็คือมาเจอศพของน้องยีรับตัวนี้ค่ะ
ริมถนนสามศูนย์สี่ฉะเชิงเซาพนมสารคามนะคะ
อยู่หมู่ห้าตำบลท่าทองหลางอำเภอบังคล้าจังหวัดฉะเชิงเศร้า

จมน้ำอยู่ในบ่อบัวแบบนี้แล้วก็ขึ้นอืดแล้ว
เพราะว่าน้องเนี่ยตายอยู่ในคูน้ำหน้าโรงแรมคาดว่าจะสามวันแล้วนั่นเองนะ
คือต้องบอกว่าในบ่อแห่งนี้ค่ะมันมีความกว้างแล้วก็ความลึกค่อนข้างมาก
คือทางเจ้าหน้าที่เขาก็คาดว่านะตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุการตายที่แท้จริงนะ
แต่เจ้าหน้าที่เขาคาดว่าเนื่องจากว่าน้องยีราฟตัวเนี้ย
ก่อนที่มันจะหลบหนีมันถูกยิงยาสลบไป ใช่
แล้วก็คาดว่ามันอ่อนแรงหมดแรงขาอ่อนขาพับลงไปบริเวณแถวหนองน้ำคูน้ำตรงนี้
แล้วก็ทำให้หัวมันจมน้ำ
แล้วพอจมน้ำสลบไงคะก็สำลักน้ำแล้วก็ตายไปนะคะ

รอให้เจ้าหน้าที่กรมประสุทธิ์เข้ามาตรวจสอบ
แล้วก็ขนย้ายซากน้องยีรับตัวนี้นะ

ออกไปเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวรออีกทีนึงว่า
สาเหตุการตายของน้องยีรับตัวนี้เกิดจากอะไรกันแน่นะคะ

เพราะว่าอายุมันประมาณสักสามขวบ ปีเออ
ขวบคือเป็นยีราฟเด็กอยู่เลยแล้วตัวมันก็จะไม่ค่อยใหญ่มาก

ความสูงประมาณสามเมตรเองค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็น้องมาจากแอฟริกาทุ่งย่าสวรรณา
แล้วคุณคิดดูนะหลงทางในเมือง
หลงทางอยู่ในประเทศไทยที่ที่ไม่คุ้นเคย
ลงมาบนถนนแล้วเจอแต่รถเจอแต่มอเตอร์ไซค
ก็ตกใจวิ่งตะเลิศเข้าป่าไปเลย
มันเป็นที่น่าเสียใจนะครับน่าเสียดายมาก
แล้วก็ไม่อยากให้มีใครต้องแบบมารับรู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ไม่อยากให้รู้สึกว่าพอพบน้องแล้วน้องตายไป
แต่ว่าสุดท้ายน้องก็จากไปแล้วนะยังไงก็ต้องเสียใจจริงเป็นข่าว

หลายคนก็คอมเมนต์กันเยอะว่าแบบรู้สึกสงสารน้อง
ในทางมูลค่าก็หลายล้านนะ ตัว ใช่